นี้นะคะบรรยากาศที่วัดย่านนาคโอ้โหคึกคักมากเป็นพิเศษ

เพราะว่ายอดรายได้เนี่ยถล่มทลายนะคะคุณผู้ชมค่ะ

คุณชมพู่อารยาแต่งชุดไทยเต็มยศไปรำแก้บนย่านาคค่ะ
หลังจากที่รายได้ของหนังเนี่ยถล่มทลายเจ็ดวันคุณรู้ไหม
ทะลุสองร้อย ล้านนะคุณ ใช่ค่ะถ้านับวันนี้วันที่แปด สองร้อยสิบล้านเข้าไป แล้วค่ะ ซึ่ง คนที่แอบมาบนเนี่ยไม่ใช่ใคร โอ้ สัปดาห์เดียว โอ้โหตายตายตาย ตาย
ใครคะคุณปิงปองค่ะคือมาบนแบบไม่ปรึกษาเพื่อนนะ
อันนี้ระบำศรีวิชัยเป็นการแก้บน
เดี๋ยววันนี้เราไปดูแม่ชมรำไทยกันหน่อยค่ะ
งานนี้ได้กำลังใจดีน้องพายุลูกชายมายืนประกบข้างเลยค่ะ
เห็นไหมพายุใส่จงกระเบน อีกนิดก็รำด้วยแล้วนะ
ใช่ค่ะแม่ชมก็รำอ่อนช้อยงดงามนะดูลีลาการไล่รำไปแล้ว
ไปฟังความรู้สึกของทีมนักแสดงกันหน่อยเห็นว่าเป็นมือสมัครเล่น
และถือว่าเป็นครั้งแรกในการรำไทยด้วยตื่นเต้นแค่ไหนไปฟัง ใช่ แต่รำสวยนะ
อยากให้เรียกว่าเป็นการรำออกมาขอบคุณแฟนๆแล้วด้วยเพราะว่าจริงๆเราก็ตั้งแต่มีข่าวออกไปว่าปิงปองมาบนอะไรเงี้ย
ก็จะมีคอมเมนต์เชื่อว่าทุกคนก็เจอว่าแบบว่าอุ๊ยอยากเห็นเจ๊ออกมารำจังเลยค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นการขอบคุณทุกคนด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ดีใจที่คนไปดูจนมันแตะยอดที่เราอะเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
พอวันนี้มัน ใกล้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มาประทานแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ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
สำเร็จไปเกินครึ่งแล้วแหละดูจากยอดถล่มทลายเจ็ดวันเองอะ
เจ็ดวันสองร้อยล้านนะคะแล้วเราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศการไปรำแก้บนของ
อยากรำบ้าง อยากมีส่วนร่วม ให้ให้เขารำไปเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า